ไปต่อกันที่วอเล็กบอลหญิงกันบ้างนะคะ
ตอนนี้นะคะทัพวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยก็เดินทางไปที่ญี่ปุ่นเพื่อเก็บตัวแล้วนะคะ
แต่ว่าไม่มีชื่อของหัทยาบำรุงสุขค่ะ
นายสมพรใช้บางอย่างค่ะนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะคะ
ก็เดินทางไปส่งแล้วก็ให้กำลังใจทีมวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยค่ะ
ก่อนที่จะไปเก็บตัวที่เมืองโอกายามาที่ญี่ปุ่นนะคะ
โดยมีนักกีฬาเดินทางไปทั้งหมด สิบแปด คนด้วยกันนะคะ
ไม่มีชื่อของหัตถยาบำรุงสุขตำแหน่งบอลเร็ว แล้วก็ที่คำพรช้างเขียวตำแหน่งลิเบโรค่ะ
ส่วนอัชรพรคงยศนะคะก็ออกมาเปิดเผยค่ะว่าอาการบาดเจ็บดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
แต่การกลับมาลงแข่งขันในซีเกมก็ต้องดูร่างกายอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนโอลิมปิก สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือกรอบที่สอง น่าจะพร้อมช่วยทีมเต็มที่
ขณะที่การไปเก็บตัวครั้งนี้นะคะก็น่าจะทำให้ทีมเล่นกันเข้าขามากขึ้น
รวมถึงความสัมพันธ์ในเกมแล้วก็ระบบทีมด้วยค่ะ
โดยทีมวอเล็กบอลสาวไทยก็จะอุ่นเครื่องหนึ่งเกมด้วยนะคะ
เจอกับทีมโอกายามาซิกัสนะคะก่อนที่จะเดินทางกลับมาที่ไทย
วันที่ สิบหก พฤศจิกายนตอน สี่ทุ่มค่ะ
รุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์ค่ะ ชนะคะแนน ซาเล่ เอ็มคาเลวานะคะ จากแทนซาเนียอย่างเป็นเอกฉันท์ค่ะ
ต่อเก้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยต่อเก้าสิบ แล้วก็เก้าสิบเก้าต่อเก้าสิบเอ็ด นะคะ
ซึ่งแชร์แมนิวัฒน์เหล่าสุวรรณวัฒน์นะคะโปรโมเตอร์ก็เตรียมที่จะผลักดันเชื้อชัยเข้าให้ไปสู่ระดับโลกเลยนะคะ
ในการประชุมใหญ่ประจำปีของสมาคมมวยโลกที่จีนวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้เพื่อโอกาสชิงแชมป์โลกคนต่อไปค่ะ